แต่มันเป็นปัญหาในครอบครัวที่ลูกชายกับแฟนของลูก
ต้องเอาไปร้องเรียนเพจดันแล้วขอร้องสื่อ

พ่อชอบเก็บของเก็บขนาดนี้

คือเก็บจนขนาดที่พูดคำว่า
แม่เดินลงออกจากบ้านไม่ได้

อันนี้ลูกร้องเรียนมาเองเลยนะ
ว่าคุณพ่อชอบเก็บของเก่าแบบนี้

เป็นปัญหาเลยว่าถ้าลูกบอก

ถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งกันในบ้าน
แล้วลงไม้ลงมือกันด้วยนะคะ

โอ้โหนี่เป็นเรื่องราวที่ลูกชายคนนี้
เขาถ่ายคลิปเอาไว้อยู่ภายในบ้าน
จะเห็นหมดเลยว่าทุกซอกทุกมุม
มีแต่กองขยะเศษของเก่าสะสมจนพูน

ดังเขาก็เอาคลิปนี้ไปลงไว้

จากทางด้านแฟนของลูกชายบ้านนี้ด้วยบอกว่า

บอกพิกัดไว้ว่าอยู่ในสุขสวัสดิ์ซอยสิบสี่ที่กรุงเทพนี่แหละ
สำนักงานเขตใช้กฎหมายอะไรเข้าไปตรวจสอบแก้ไขได้บ้างไหม

ใช่ ลูก ถาม คือเราก็เลยมีการพูดคุยค่ะกับลูกชายคนโตของบ้านหลังนี้ลูกปรึกษาเออ
คุณสุรพลอายุสี่สิบสองปีเป็นคนถ่ายคลิปเองด้วย
แล้วก็บอกว่าพ่อผมชอบสะสมของเก่า
กองขยะแบบนี้มานานเป็นสิบสิบปีแล้ว
จริงที่บ้านเปิดเป็นร้านขายของชำด้วยนะคุณนักข่าว
พฤติกรรมของพ่อคือไม่ชอบให้ใครก็ตามในบ้าน
มายุ่งกับของที่พ่อเก็บมาสะสมไว้
ถ้าใครไปแตะใครไปย้ายที่พ่อจะด่าพ่อจะขู่ฆ่า
เคยทำร้ายร่างกายกันมาแล้วด้วย
ตัวเขาเองกับแฟนสาวทนไม่ไหวย้ายออกจากบ้านหลังนี้ไปได้หนึ่งปีแล้ว
แต่ตอนนี้เห็นใจน้องชายคนเล็กกับแม่ที่อายุหกสิบเจ็ดปีแล้ว
แม่เนี่ยแทบจะเดินลงจากบ้านชั้นสองไม่ได้เลยค่ะ

แบบคือแบบทะเลาะกันหลายครั้งนะครับทะเลาะกันจนแบบ
อาจจะแบบอาจจะมีการลงมือกันบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือผมก็ต้อง

คือทำร้ายเขาก็ไม่ได้หรอกถูกไหมครับ
ก็ต้องใจเย็นแล้วก็คือไม่อยู่ซะเลย
คือตอนนี้ผมหนีเอ่อหนีออกมาอยู่จากกับแฟนข้างนอก ผมไม่ค่อยได้เข้าบ้าน
ครับ
ลูกยังบอกเลยก็แทบไม่ค่อยได้เข้าบ้านนะครับ
ไม่ค่อยได้เข้าบ้านแต่ก็เห็นใจคนในบ้านนะ
ใช่ก็ยังเหลือแม่กับน้องชายคนเล็กไง

คุณเพื่อนบ้านเป็นแม่ค้าขายส้มตำท่านหนึ่ง

อ้าวเอาจริงนะคุณนักข่าวใต้พูดตรงเลย
ลุงเนี่ยคนที่ชอบเก็บสะสมของบ้านนั้น

แต่ปัญหาของเขาคือปัญหาในบ้านของเขาเอง

เพราะเขาอยากจะเอาไปขายหารายได้หรือเปล่า

เปิดเป็นร้านขายของชำขายเหล้าเบียร์ไง ทีนี้ก็ อ๋อ

แล้วก็จะมีแต่พวกรังกระดาษเหล่านี้

เอาจริงมันไม่ได้ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนชาวบ้าน

พ่อค้าอีกคนนึงขายหมูย่างตอนนั้นก็พูดเหมือนกันด้วยนะ

แต่อย่างที่บอกแหละเหมือนคนอื่นเลย

แต่เป็นปัญหาในบ้านเขาเอง
เอาทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูหน่อย

ไปดูไปดูที่สุขสวัสดิ์ซอย๑๔

บอกว่าลุงจะเปิดร้านช่วงบ่าย
ก็จะมีขยะมีขวดเปล่ากล่องรังกระดาษต่างอยู่หน้าบ้านด้วย
ก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอฟังคำชี้แจงจากคุณลุงด้วยนะคะ

เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคนะ
เขาบอกว่าโรคคนที่ชอบสะสมสิ่งของ
มันเป็นโรคทางจิตชนิดหนึ่งที่จะต้องรักษานะคุณ
ใช่คือเขาบอกว่าอาการนี้มันจะแสดงออกมา
ส่วนใหญ่จะสามสิบขึ้นไปเพราะว่าเริ่มจะมีข้าวของเยอะแล้วไง

โรคนี้มันมาจากพันธุกรรมเหมือนกันนะ
เพราะว่าร้อยละห้าสิบของคนที่เป็นโรคนี้
คือคนในครอบครัวก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน

บางทีพวกเชื้อโรคไม่สะอาดความหมักหมมต่าง
วิธีการรักษาก็รักษาได้ด้วยยาปรับสารเคมีในสมอง
แล้วก็ปรับวิธีคิดรักษาได้ด้วยการบำบัดพฤติกรรมนะคะ